สำหรับประเด็นแรกที่เราจะไปเจาะประเด็นกันนะคะ ยังอยู่กันที่เรื่องของบ่อนเฮียตี้ค่ะ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้ว
ให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายรวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบ่อนแห่งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
ขีดเส้นให้สามวันนะคะบอกว่าต้องดำเนินการให้ได้
ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าพ้นวันที่สิบสิงหาคม
อาจจะมีการพิจารณาสั่งย้ายไปช่วยราชการ

คดียิงกันตายในบ่อนเฮียตี้
กลายเป็นคดีสถานสะเทือนสังคม
และสะเทือนวงการตำรวจไปพร้อมกัน
หลังจากก่อนหน้านี้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
บชนบางคนออกมาพูดว่า

แต่หลังเกิดเหตุยิงกันตายสี่ศพในบ่อนดัง
ย่านพระรามสามยิ่งสะท้อนภาพลักษณ์
การทำงานของตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่นครบาล
ไปดูเหตุการณ์ตอนค่ำวันที่สามสิงหาคม
เกิดเหตุยิงกันตายในบ่อนแห่งนี้

พันตำรวจตรีวัฒเศษหรือสารวัตรแม็กซ์
นางสาวพีรยา นายถาวรศรีสด

และนางเมาสเลเป่าชาวกัมพูชา

ปูมหลังของเรื่องเกิดจากการทวงหนี้พนัน

ถาวรได้ใช้ปืนยิงสารวัตรแม็กซ์
กระสุนทะลุหัวนอนตายกองอยู่ตรงพื้นห้อง

ไปยิงนายเอคนสนิทของสารวัตรแม็กซ์

แต่นายเอวิ่งไปหลบหลังนางสาวพิรยา

เลยทำให้กระสุนพลาดไปถูกเธอเสียชีวิตเป็นศพที่สอง

ได้วิ่งไปหลบหลังนางเมาพนักงานบ่อน

ทำให้วิถีกระสุนพลาดไปถูกนางเมาตายเป็นศพที่สาม
ก่อนที่นายถาวรจะวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วถูกในบอยกาดของบ่อน
วิ่งตามไปยิงซ้ำตายเป็นศพที่สี่
ก่อนมือปืนจะหลบหนีไป
หลังสิ้นเสียงปืนตำรวจท้องที่เข้าตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุไม่ได้กลายเป็นช่องว่างให้ทางบอล
ระดมคนมาเก็บทำลายหลักฐาน

ตบตาไม่ให้รู้ว่าที่นี่คือบ่อนพนัน

ล่าสุดนายสันทนประยูณรัฐ
อดีตนายตำรวจคนดังได้ออกมาแฉว่า

ซึ่งเป็นชายใส่เสื้อสีเทากางเกงดำนั้น
ก็คือเฮียตี้เจ้าของบ่อนนั่นเอง
โดยหลังเกิดเหตุเฮียตี้เข้ามาสั่งการด้วยตัวเอง
เพราะมีบุคคลลึกลับโทรศัพท์มาให้เก็บหลักฐานทุกอย่าง
ผ่านมา สาม วันคดีนี้สอบพยานไปแล้ว สิบสอง ปาก
ได้ตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายมาสอบปากคำ
เป็นคนในภาพที่กำลังเข็นและยกเก้าอี้

ส่วนอีก สี่ถึงห้า รายตามภาพ
อยู่ระหว่างการจับกลุ่มมาดำเนินคดี
สำหรับกระแสข่าวในบอยบ้านครัว

ตำรวจยืนยันยังไม่ได้รับการติดต่อ
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร
คาดว่าผู้ก่อเหตุมีมากกว่าหนึ่งคน
และมีอาวุธปืนมากกว่าสองกระบอก
คาดว่าจะออกหมายจับได้ในวันพรุ่งนี้
ควันหลงของเหตุการณ์ทำให้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องออก
มายืนยันว่าเรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรได้สั่งการให้พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา
เร่งรัดติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

จะมีการพิจารณาย้ายพลตำรวจโทษพักขพงศ์
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
วลีเด็ดกรุงเทพไม่มีบ่อน
ตามที่ตำรวจบางคนพูดไว้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน